พาไปดูอาชีพนะคะเกี่ยวกับไก่หมุนหรือว่าไก่หันในภาษาอีสานที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
เขาบอกว่าไม่ใช่หันคือการหมุนแบบนี้

เอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่า ว่าไก่หันในหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะครับ
นี่เขาขายอยู่ข้างทาง เวลาเราขับรถไปบางทีเราก็รู้สึกหิวนะ
หิวแล้วก็เอ๊ะไม่มีเซเว่นทำยังไงนี่เลยไก่หันนะคะ

ใช่ค่ะอยู่ที่ริมถนนสายอุดรธานีสกลนครตรงข้ามกับวัดป่าศรีสุธาทิพย์
ใกล้ถึงบ้านหนองเม็กอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
เขามีประมาณ สี่ถึงห้า ร้านที่สำคัญราคาไม่แพงนะคะ
คุณสาคอนร่วมจิตค่ะเป็นชาวบ้านแก้มหอมอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี
เป็นหนึ่งในพ่อค้านี่แหละขายมา ยี่สิบ ปีแล้วนะสำหรับไก่หันนี่นะคะ
แล้วก็พัฒนาสูตรหมักขึ้นไปเรื่อยเพื่อให้ผู้ซื้อรับประทาน
แล้วติดใจในรสชาติจะได้วนรถยูเทิร์นกลับมาซื้ออีกสักครั้ง
กินหมดทันทียูเทิร์นหนึ่งกินหมดแล้วก็มาซื้อใหม่
ใช่หมดหนึ่งตัวแล้วก็มาซื้อใหม่หมดหนึ่งตัวแล้วก็มาซื้อใหม่
สรุปไม่ได้ไปไหน สรุปว่าอร่อยนั่นแหละนะคะ จอดอยู่หน้าร้านเลยไหมล่ะ
สำหรับการหมักนี่เขาจะเน้นเรื่องของสมุนไพรค่ะ
ขิงค่ะตะไคร้ใบมะกรูดนี่ก็หมักกันเข้าไปนะคะ
หมักตั้งแต่ช่วงกลางคืน
ตอนเช้าก็รีบก่อไฟแล้วก็นำมาหมุนมาหันมาย่าง
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสำหรับหนึ่งตัวนะคะ
ไก่ถึงจะสุกอร่อยแล้วก็น่ารับประทาน
จำหน่ายให้กับลูกค้าตัวละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
ปกติขายได้วันละยี่สิบตัว
แต่ว่าช่วงเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาว

ขายได้วันละหนึ่งร้อย

หันซ้ายหันขวาเวียนหัวไปเลยนะคะไก่นะคะ
นอกจากนี้นะคะในช่วงเวลาว่าง
ถ้าขายหมดเร็วในช่วงบ่ายนะคะ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาจะเข้าป่าไป หาเห็ด อ่าฮะ
เหมือนที่เห็นในภาพ นี่หา เห็ดกันเพิ่มเติม อ่า ฮะอ่าฮะ
แล้วก็เอามาจำหน่ายใกล้อยู่กับไก่หันนั่นแหละ
นะคะ นี่ป้ายราคาละคุณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งพันสามร้อยเก้า บาท

เป็นการตกแต่งร้านเป็นการเดคอเรทร้าน
นึกว่าไก่หันราคา เจ็ดสิบถึงหนึ่งพันสามร้อยเก้า บาท
เดี๋ยวเจ็ดสิบนี่ไม่เท่าไหร่แต่ตัวราคาพันกว่าบาทนี่

ที่ผ่านไปผ่านมานะคะริมถนนสายอุดรธานีสกลนคร
แวะชิมกันได้ไก่หันสูตรสมุนไพร